เหตุการณ์นี้ที่จังหวัดเพชรบูรณ์คุณผู้ชมเกิดขึ้นในโรงเรียน
แล้วต้องบอกว่าพีคในพีคฮะ ค่ะ
เรื่องเป็นแบบนี้เด็กปหกผู้ชายนะ

ล่วงละเมิดทางเพศรุ่นน้องปห้า
เท่านั้นไม่พอฮะพอเด็กป๕
เอาเรื่องนี้ไปบอกครูครูบอกว่า
เดี๋ยวจะพาไปเจอผอแล้วกัน
เล่าเรื่องนี้ให้ผอฟังผอบอกเงียบไว้ก่อน
อย่าเพิ่งไปบอกใครเดี๋ยวตนเองเดือดร้อน

เดี๋ยวเล่าให้ฟังฮะทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่ไปพูด คุยกับคุณน้าจะกุมความลับ
ของเด็กผู้หญิงชั้นปห้าก่อน
เด็กผู้หญิงเขาอายุสิบเอ็ดปีเองนะเป็นผู้ถูกล่วงละเมิดครับ
คุณน้าเนี่ยบอกว่าจริงเหตุเกิดตั้งแต่อังคารที่แล้วแล้วนะ
คุณนักข่าวตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแล้วในโรงเรียนแห่งหนึ่งอำเภอวิเชียรบุรี
แต่ตัวคุณน้าก็เพิ่งจะรู้เรื่องเพราะว่าได้ยินหลานสาวเนี่ย
ปรึกษากับลูกพี่ลูกน้องครับถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
คนเป็นน้าอย่างเธอก็เลยเข้าไปสักถามหลานดูสุดท้าย หลานยอมเปิด ปากเล่าให้ฟังแบบนี้ว่า เขาจะกุมความลับน้อง คือไม่ กล้าบอก
เธอโดนรุ่นพี่ป ห้า เออรุ่นพี่ปหกนะครับล่วง ละเมิด ทาง เพศครับเขา ก็ปรึกษากัน โทรคอหากันปรึกษากัน ว่าจะบอก
หลังเกิดเรื่องแล้วหลานสาววิ่งร้องไห้จ้าเลยนะไปบอกครู
ครูก็เลยพาไปเจอผอโรงเรียนแต่ทางผอกลับบอกเด็กไปว่า
หนูอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกผู้ปกครองนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผอเสียหาย อืม
และอีกอย่างหนึ่งหนูโดนแค่นี้ไม่ท้องหรอก
พอเธอได้ยินแบบนี้จากปากหลานสาวครับหัวอกคนเป็นน้านี่ทนไม่ได้ครับ
รับไม่ได้จริงนี่ขนาดเป็นน้านะ ยังทนไม่ได้เลย
เรื่องนี้ คุณน้าบอกว่ามันไม่ใช่ เรื่องที่ต้องมา ปิดบัง กัน ผอไม่ได้บอกกับเด็กนักเรียนนี่ ไม่ได้ ค้นหา
ทำไมคนเป็นถึงผู้อำนวยการโรงเรียนคิดได้แค่นี้อะ
คิดได้แค่ว่ากลัวว่าตัวเองจะเสียหายแค่นี้นะหรือ

ทำไมไม่คิดถึงสภาพจิตใจของเด็กบ้าง
เดี๋ยวไปฟังคุณน้าแล้วก็ยายของเด็กหญิงผู้เสียหายกันหน่อยครับ
จากปากคุณยายเองเลยนะบอกเนี่ยขณะที่ทำงานเนี่ย
เด็กชายปหกคนก่อเหตุด้วยนะ
ไม่ได้เพิ่งเคยทำครั้งแรกนะคุณผู้ชม เขา เคยมี พฤติกรรมไป กอด ไปหอม ไปจับ หน้าอก เด็กผู้หญิง คนอื่นมาแล้วห้าคนนะ เขาก็บอกเด็กน้อยว่ากับเด็ก น้อยว่าไม่ท้องไม่ท้องหรอกพูดประมาณนี้แต่พอมาเมื่อวาน นี้ ไปเอ้า
โอ้นี่พฤติกรรมเป็นแบบนี้ต้องป้องกันตั้งแต่ตอนนั้นแล้วมั้ง
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก่อนหน้านี้นะคุณผู้ชมฮะผู้ปกครองของเด็กผู้ชาย ที่ก่อเหตุเคย ตักเตือนเด็กไปแล้วเรื่องก็เงียบไปเหมือนว่าอะไรอะไร มันจะ ดีขึ้น แต่ ไม่ใช่อะสิ ล่าสุดดันมาเกิดเรื่องกับหลานสาวตัวเองเลยครับ ถึงรู้ เขาจะคุม ความลับน้อง เขาไม่กล้าบอกไง เขาก็ปรึกษากัน โทรคอหากันปรึกษากัน ว่าจะบอก
ทีนี้พอคนในพื้นที่รู้เรื่องเข้าเนี่ยทนไม่ได้เลยครับรวมตัวเลยคุณผู้ชมฮะ รวมตัวไปขับไล่ผอ.ทางผอ.โรงเรียนออกมายอมรับผิดนะแต่ทางผอ.ก็ไม่ได้ยอมชี้แจงเหตุผลว่าทำไมเขาใช้คำพูดแบบนั้นกับเด็กล่ะ ชาวบ้านก็ยังไม่พอใจครับลงความเห็นกันว่าไม่ได้ละแบบนี้ เขาจะกุ้ง
ผอต้องย้ายแล้วนะ ย้ายออกไปจากโรงเรียนแห่งนี้เลยพวกเขารับไม่ได้กับการแก้ไขปัญหาของผอครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยเราเปิดโอกาสให้ท่านผอชี้แจงนะครับเผื่อ ท่านจะมีมุมมองของท่านหรือว่าอยาก จะชี้แจงเรื่องที่มันเกิดขึ้นบอกเราได้นะครับ อืม ค่ะ อืม ฮะค่ะ